ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
โอ้เจ้าช่อนกยูง
แววเสียงเพลงมนรักลูกทุ่ง
สำหอมน้ำปรุง
พี่แก้มนงครา

ตัวได้แบบว่ายิ่งใหญ่สวยงามทีเดียว
เป็นการเปิดตัวคุณบุญช่วยในรายการของเรานะครับ

นี่มาพร้อมแฟนคลับแม้ขาดป้ายไฟอีกนิดเดียวเท่านั้น

ขอเสียงกรี๊ดจากสมาคมตุ๊กตุ๊กปลาจินบุรี
แฟนคลับนี่กิ้วก้าวกันมาก
แต่ว่าตัวศิลปินเองตอนนี้หลังจากร้องเสร็จนิ่งกริ๊บเลยพี่บุญช่วย

ได้อยู่ครับ ไหนตั้งวงหน่อยขอดูวงหน่อยเนี่ยดูวงหน่อย

ขอ ก้ม กราบ รายการ
ร้องได้ ให้ล้านมากล้น

อ จุนเจือง

มองเห็น ทุกคน

ถ้าท่านเป็นลูกทุ่ง

ให้ท่านรวม

ง

แบบนี้ต้องให้อยู่กับเรานานนะครับ

เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทคุณบุญช่วยนะครับ
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่หนึ่งมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทคุณบุญช่วยร้อง
ครับ

ร้องได้
เปิดประเดิมในเพลงแรกร้องได้แบบนี้รับแล้วจ้า
ทุกคนจ๋าหนึ่งหมื่น

รักลูกทุ่งนะครับศิลปินนะครับ
คนแรกที่ร้องก็คือคุณไพรวันลูกเพชรนั่นเอง

ในเพลงที่หนึ่งก็ยังไม่ได้ใช้ตัวช่วยเลยนะครับ
ก็เหลืออีกสี่เพลงตามเป้าก็จะได้ห้าเพลงแปดหมื่นบาท

ลาเราหมดนะครับก็ต้องมาติดตามเป็นกำลังใจให้กับคุณบุญช่วยนะครับ
คุณบุญช่วยคนขับตุ๊กผู้มีความกระตันอยู่หล่อเลี้ยงชีวิตดูแลคุณแม่
คุณแม่ตอนนี้อายุเก้าสิบสี่แล้วมาเป็นกำลังใจมาเป็นแรงใจช่วยคนที่ดีแบบนี้
กระตันอยู่แบบนี้ให้มีในสังคมเป็นตัวอย่างที่ดีในสังคมกันเยอะ นะครับ
ขอเป็นกำลังใจให้มาติดตามเป็นกำลังใจให้กับคุณบุญช่วยได้ใหม่นะครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
วันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
แล้วสภาพบ้านนะครับตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อีตรงที่อาบน้ำแม่เนี่ยไม่รู้ว่าผมกับแม่จะตกใต้ถุนพร้อมกันวันไหนเลย
คือลักษณะก็คือเป็นแผ่นไม้กระดาน
มันอย่างนี้แล้วครับตรงที่นั่ง อาบน้ำเนี่ยอย่างนี้แล้วบันไดก็พังแล้วทางพื้นบ้านก่อนถึงบันไดก็พังอ่าฮะ

เดือนนึงอะนะ มีอะไรหวานบอกกับเราบ้างไหม
ไม่มีคนคนนี้ไม่มีหวานเลย
มือเธอทำไมมันเย็นจัง